ส่วนเหตุการณ์นี้ที่ระยองคุณผู้ชมไปพบศพผู้ชายคนนึงค่ะ
สภาพคือเน่าเปื่อยแล้วเหลือแต่โครงกระดูก
ลอยอืดอยู่นะคะเนี่ยค่ะในสระน้ำตรงนี้
สระน้ำวัดระหารไร่ที่ระยอง
ทีนี้ค่ะพอพบศพก็ต้องตรวจสอบว่าคือศพใคร

เคยไปแจ้งความว่าลูกชายหายตัวไปจากบ้าน

ใช่ลูกชายแม่หรือเปล่าที่หายตัวไปเป็นเดือนแล้วนะคะ
แล้วลูกชายแม่คนนี้ก่อนจะแบบติดต่อไม่ได้เนี่ยนะครับ
ติดต่อกับแม่แล้วบอกว่าผมถูกตามฆ่า
อืมนี่ไม่แน่ใจว่าใช่หรือเปล่าค่ะ
ตำรวจภูทรหนองกลับตรวจสอบนะคะ
ศพนี้คือสภาพคือเน่าแล้วนะคะ

ก็เนี่ยค่ะก็ต้องนำศพขึ้นฝั่งมา

ใส่ถุงเท้าสีดำเนื้อตัวคือเปื่อยยุ่ยนะคะ
กระโหลกยังสมบูรณ์ค่ะที่เอวมีตะกรุดมีประหลัดขิกสีดำ
มีมีดนะคะ แล้วก็มีความสูงสักประมาณหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเซนติเมตร
ยังไม่รู้สาเหตุการตายจากการตรวจสอบเบื้องต้น
ยังไม่รู้ว่าผู้ตายคือใครเพราะว่าสภาพเป็นลักษณะแบบนี้
ทีนี้ค่ะสระน้ำนี้ก็กว้างสักประมาณแปดสิบเมตร
ยาวสองร้อยห้าสิบเมตรแล้วก็ลึกสักแปดเมตรนะคะ

วันนี้เราส่งนฤทธิบุญนิ่มทีมข่าวของเราลงพื้นที่ไปที่จุดที่พบศพ
สระน้ำหลังวัดนะคะก็ไปคุยกับอาสากู้ภัยนายธีรศักดิ์ถนอมพจน์นะคะ
เขาก็บอกว่าบ่ายเมื่อวานได้รับแจ้งจากคนงานตัดย่าของวัด
ว่าเจอศพอยู่ในสระน้ำนี้สภาพคือเน่าเปื่อยแล้ว
ไปถึงก็พยายามจะนำศพขึ้นจากน้ำสภาพศพเหลือแต่โครงกระดูก
ศพยังใส่ถุงเท้าอยู่ใส่เสื้อสีดำที่เอวคล้องตะกรุด
คาดว่าจากการประเมินเบื้องต้นนะคะน่าจะเสียชีวิตมาประมาณสักหนึ่งสัปดาห์
จุดที่เจอศพค่อนข้างลับตาคนย่าสูงเลยอะค่ะกำแพงรั้วล้อมรอบ
กู้ภัยก็ต้องพายเรือลากศพขึ้นฝั่งอีกด้านหนึ่งของสระน้ำ
ก็ค่อนข้างยากนะคะกว่าจะนำศพขึ้นมาได้
กู้ภัยบอกว่าส่วนตัวนะมองว่าผู้ตายเนี่ยสภาพศพแปลกมาก
แปลกยังไงมือด้านซ้ายของศพอะค่ะหลุดขาดไปเลย
ก็เลยไม่รู้ว่าเกิดจากฆาตกรรมหรือเปล่านะคะ
ระหว่างลากก็ ลากมาเนี่ยก็ไขมันอะไรก็หลุดลอยมาเรื่อยนะครับ
แล้วพอมาถึงช่วงกลางสระเนี่ย

ก็เห็นมือนะเห็นมือเขาห้อยอยู่มือด้านขวาห้อยมา
สักพักก็เป็นเสื้อเสื้อประมาณคอปกสีดำหรือสีกลมนี่แหละครับ

แขนด้านซ้ายเนี่ยจนยาวมาถึงเนี่ยถึงข้อมือเนี่ย
เหลือแต่กระดูกแต่ช่วงกระดูกข้อมือเนี่ยไม่อยู่แล้ว
ถ้าไม่ตัดย่านี่ก็ไม่มีใครมานั่งนะครับส่วนใหญ่

ใช่ครับเพราะว่าบริเวณนี้เป็นพื้นที่ทั้งหมดของวัด
คุณผู้ชมคะมีพ่อค้าเร่ขายก๋วยเตี๋ยวในพื้นที่ค่ะ
ชื่อว่าในแปงบอกกับทีมข่าวว่าก่อนที่จะเจอศพเนี่ยนะคะ
เขาก็ขี่รถผ่านสระน้ำนี้บ่อยนะขี่ผ่านแบบสามวันติดติดเลย
เวลาผ่านเนี่ยจะได้กลิ่นลอยมาเตะจมูกเขาก็ไม่เอกใจ
ว่าเป็นกลิ่นแบบหมาตายหรืออะไรแบบนี้นะคะ
พอรู้ว่าเป็นศพคนก็ตกใจมากเหมือนกัน
ก็นึกว่านึกว่าพวกหมาพวกรถเหยียบหมา ผมก็ มองมองอยู่มันก็ไม่เห็นอยู่ใกล้ๆ
แต่ว่ากลิ่นมันแรงนะตกตกใจอยู่ครับ
เพราะว่าเพราะว่าถ้าพวกคนตัดย่าไม่มาเห็นก็ไม่มีใครเห็นหรอก
เพราะคนตัดย่าของของวัดเขามามาตัดย่าไง
มันมีใครผ่านหรอกเพราะว่าตอนนี้มัน
ไม่เออมันรับตาเพราะว่าวันนี้มันบังมาก
เพราะว่าจะเข้าอันนี้มันก็ มันน่าจะเลี้ยวปุ๊บเขาก็ไม่เห็นแล้ว
บ้านของเขาก็บังกำแพงอยู่ เนี่ยบ้านเขาก็บังกำแพงอยู่บ้านหลังนู้นมีกำแพงอยู่
ทีนี้ค่ะประเด็นสำคัญก็คือจะต้องตรวจสอบว่าศพนี้คือใคร
มีใครแจ้งความคนหายในพื้นที่หรือเปล่า
มีผู้หญิงคนนึงนะคะนางสง่ารินรักมาแสดงตัวกับตำรวจ
บอกว่าสงสัยว่าศพนี้เป็นศพลูกชายเธอ
ชื่อว่านายศักดารินรักหรือช่างแดงอายุสี่สิบปี
วันนี้ก็นำศพไปตรวจที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ
เชื่อว่าสงสัยเป็นลูกชายเธอแน่เลย
เพราะว่าหนึ่งมิถุนายนที่ผ่านมานะคะลูกชายโทรไปหาแม่ครับ
นี่นะคะนี่คือนายศักดานะคะแต่ยังไม่แน่ใจว่าศพนี้ใช่หรือเปล่านะคะ
แต่แม่เนี่ยบอกว่านายศักดาลูกชายเนี่ยโทรหาแม่แล้วบอกว่าแม่ผมถูกตามฆ่า
มีทั้งผู้ชายผู้หญิงตามมานี่ค่ะ
แล้วตอนนั้นลูกแม่เนี่ยกำลังไปที่วัดระหารไร่พอดี
บอกว่าจะไปรดน้ำมนต์ไปถวายสังขทานที่วัดไปคนเดียวด้วย
แล้วหายไปเลยอะค่ะแล้วหายตัวไปเลยแม่ก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะ
ลูกแม่อาจจะถูกทำร้ายหรือเปล่าหรือไม่ก็อาจจะเป็นลักษณะที่ว่า
ลูกแม่อาจจะหลอนเพี้ยนเพราะว่าดื่มเหล้าหนักมาก
แล้วก็มาเสียชีวิตอยู่ในน้ำหรือเปล่า
ไม่ติดต่อค่ะตั้งแต่วันนั้นแหละค่ะไม่ติดต่อตั้งแต่เขามารดน้ำมนต์ที่วัดที่นั่นแหละค่ะ เขา
ปกติเขาดื่มเหล้าบ่อยไหมคุณแม่ผมถาม
ดื่มเหล้าบ่อยมากเลยค่ะ

ถ้ากินเข้าไปแล้วแกจะพูดอยู่คนเดียวก็แกจะว่า
หาแต่คนจะฆ่าคนนั้นจะฆ่าคนนี้จะฆ่าแก

อ๋อ ก็เข้าใจอยู่ค่ะ ก็ทำใจได้นะคะ เพราะว่ามันก็เป็นเดือนแล้วค่ะ รอตรวจ ดี เอ็น เอ ก่อนค่ะ
ทีมข่าวก็เลยไปที่ร้านแอร์ที่นายศักดาผู้สูญหายเคยทำงานอยู่นะคะ
ศักดาคนนี้นะคะไปคุยกับเพื่อนร่วมงานที่ร้าน
เขาก็บอกว่านายศักดาหายตัวไปจริงนะตั้งแต่หนึ่งมิถุนายน
ก่อนหายตัวไปเนี่ยไปขอเงินกับเฮียเจ้าของร้านพันกว่าบาท
บอกว่าขอลาหยุดกลับบ้านนะ ก็ตอนนั้นสภาพเมาด้วยอะค่ะ ครับ
เมาแล้วก็เหมือนกับพูดจาคนเดียวพูดไม่รู้เรื่องด้วย
ก่อนออกจากร้านนายศักดาสะกิดบอกเพื่อน
บอกว่าเนี่ยหน้าร้านมีผี

ผีจะมาฆ่าตัวเองเพื่อนก็ถามผีเยอะไหมอะ
มากันตั้งห้าตน ผีสองตนแรกเนี่ยนะโอ้โห อุ้ย เออ
มีอยู่ตนนึงเป็นผีผู้หญิงใส่ชุดสีเขียวผมยาวเลย
ตนที่สองใส่ชุดสีขาวผมยาวเหมือนกัน
แล้วมีเปรตอีกสอง ตัวสูงเท่าต้นมะพร้าว ครับ
ปากเท่ารูเข็มมือเท่าใบตานยืนอยู่
บอกเพื่อนแบบนี้เพื่อนก็ใจเย็นเพื่อนเตือนสตินะคะ
เพื่อนบอกใจเย็นไม่มีอะไร
แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรก็คิดว่าตัวนายศักดาอาจจะเมา
แล้วก็พูดเพ้อเหมือนที่ปกติก็ชอบเมาดื่มเหล้าอยู่แล้ว
แต่พอมารู้ว่านายศักดาหายตัวไปแล้วไปเจอโครงกระดูกปริศนา
เขาก็ได้แต่ภาวนาว่าขอให้ไม่ใช่เถอะ
ขอให้ไม่ใช่ศพของนายศักดาขอให้นายศักดายังมีชีวิตอยู่เถอะ
ที่เขามาที่เจอเขาวันสุดท้ายนะคะ
เขามาแจ้งกับทางร้านนะคะว่าเขาจะเอ่อ

ใช่ค่ะแต่ว่าเขาจะขอไปทำบุญแล้วก็กลับบ้าน
ข้อมูลตรงกันคือแม่เขาบอกว่าไปทำบุญ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้มีการมาขอเบิกเงินกับซ้อกับเฮียเพื่อที่จะกลับบ้านค่ะ
แต่วันที่เจอเขาวันสุดท้ายก่อนที่เขาจะหายไปค่ะ
เหมือนมีการเหมือนอาการเขาเหมือนเพ้อหล่อนนะคะ
ใช่ค่ะแบบว่าเห็นผีตรงนั้นบ้างเห็นผีตรงนี้บ้าง
เห็นผีตามเขาอยู่ผีเกาะคอเขาอะไรแบบนี้ค่ะ
เพื่อนร่วมงานคนหนึ่งอะค่ะก็ไม่มีใครอยากจะให้เป็นเขานะคะ
ก็คือแต่ว่าทางร้านก็ตามหามาตั้งแต่วันที่เขาหายไป
นี่ เพื่อนบอก ว่า ชอบ หลอนว่าเห็นผีแต่เวลาว่างๆ ก็จะ ไปตลอด
แต่ทีนี้ค่ะศพที่เจอยังไม่รู้ว่าเป็นศพใครนะคะศพนี้นะคะ
ยังไม่รู้ว่าใช่ศพของนายศักดาหรือเปล่านะคะ
เดี๋ยวรอผลตรวจพิสูจน์จากทางนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ

ส่วนญาติของนายศักดาก็เข้าใจการทำงานของเจ้าหน้าที่

ก็ต้องรอการตรวจสอบอย่างละเอียดว่าใช่ศพของนายศักดาจริงหรือไม่
แต่แม่บอกว่าสงสัยจะใช่ศพลูกแม่
หรือถ้าพี่ศักดายังมีชีวิตอยู่ก็ติดต่อคุณแม่หน่อยกันแล้วกัน
ใช่เขาเป็นห่วงนะคะหายไปตั้งแต่หนึ่งมิถุนายนนะคะ
แต่ถ้าดูจากสภาพแล้วเนี่ยถ้าอยู่ในน้ำจริงแล้วประมาณสักเดือนหนึ่ง
มันก็อาจจะมีสภาพลักษณะเน่าเปื่อยแบบนี้ได้นะครับ